ครับเริ่มต้นด้วยการเตือนภัยกันหน่อยก็แล้วกัน
เดี๋ยวนี้บางทีดูมือถงมือถือ

ดีเลย นั่นน่ะสิจะไปหยุดอะไรตรงนั้นเนี่ย
คือความจริงตอนที่เดินมาแล้วกล้องเห็นเนี่ย

ก็ไม่ได้ดูเลยอะใช่ไหมค่ะแล้วมาหยุดอยู่ตรงนี้นี่ตะโกนบอกแทบตายนะฮะ
เพิ่งมา โอ้โหอีกนิดเดียวนะ โชคดีที่ไม่เป็นอะไรนะครับ
คำถามก็คือว่าเอ๊ะแล้วทำไม ทางฝั่งของคนขับรถบรรทุกเทลเลอร์คันนี้เนี่ย
ที่ถอยมาอย่างช้าช้าอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยเออไม่เห็นเหรอ อืม
เพราะว่าเขาก็ยืนอยู่ทางขวามือใช่ไหมค่ะอ่าเดินมาทางขวามือของกล้องเห็นไหมฮะ
ตอนรถเริ่มถอยนี่เห็นไหม หรือว่ากระจกหลังอะตู้คอนเทนเนอร์มันอาจจะทึบมันอาจจะบัง
แต่ว่ากระจกทางทางขวาไม่เห็นเหรอ คือคนที่เขา ลงคลิปเอาไว้เนี่ย ข้างคนขับอะเนาะ
เขาบอกว่ารถแบบนี้เนี่ยคนขับเขาอยู่ฝั่งซ้ายฮะ อ่า อ๋อเหรอคะ
เพราะฉะนั้นเป็นจุดมุมอับของสายตาพอดี เนี่ยจังหวะเลี้ยวเนี่ยจะเห็นหัวโค้งๆอยู่ส่วนข้างหน้าใช่ไหม
ถ้าเป็นรถเก่งทั่วไปที่เราขับอะเราจะอยู่ขวาเออจะมองเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
แต่คนขับเขาอยู่ฝั่งซ้าย แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องเตือนกันจริงๆนะฮะ ค่ะ
ตัวเรานี่แหละเดินถนนนี่แหละ เดินตามจุดต่างๆเนี่ยที่มีรถเยอะๆเนี่ยนะฮะ ใช่
มัวแต่ก้มหน้าก้มตาดูโทรศัพท์มือถือเนาะ โหเกิดมาเร็วกว่านี้อีกหน่อยเรียบร้อยเลยนะฮะ ค่ะ